ใครที่ชอบทานขนมแบบไทยๆเดี๋ยวพาไปหาขนมตาลอร่อยๆ ขนมตาลเนี่ยหาแบบอร่อยๆแล้วเป็นตาลจริงๆเนี่ยยากนะเดี๋ยวนี้มีการใส่สีอะไรเยอะแยะ มากมายใช่ค่ะแต่ว่าขนมตาลป้ามุนเป็นขนมตาลสูตรโบราณที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นกว่าหกสิบปีและที่ สำคัญคือขายเพียงสัปดาห์ละสองวัอืม ใส่แป้งเยอะโอ้โฮ น เท่านั้น ใช่แล้วก็โอ้โหคนสั่งซื้อเยอะมากทำกันไม่ทันเลยนะคะเจ้าของก็คือนางละมุนแก้วเกลี้ยงหรือว่าป้ามุนเป็นชาวบ้าน อุ๊ย สัปดาห์หนึ่งได้ทานสองวันเอง
ได้นำไปประกอบอาชีพด้วยนะคะป้ามุนเล่าให้ฟัง

เนื่องจากว่าอาชีพหลักคืออาชีพเกษตรกรไง
ทำสวนปาล์มน้ำมันนะคะก็เลยต้องแบ่งเวลาว่าง
สัปดาห์ละสองวันก็คือวันจันทร์กับวันศุกร์ ครับ

แล้วก็จะเปิดขายอยู่บริเวณแถวสี่แยกตลาดอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกนั่นเอง
ขายตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงบ่ายสามเลย
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นข้าราชการหน่วยงานต่างและชาวบ้านทั่วไป
บางทีก็มีลูกค้าสั่งออเดอร์พิเศษล่วงหน้าด้วย
แต่ละวันจะทำขนมตาลขาย เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ลูกเลยนะคะ

เยอะมากแต่ก็ไม่ค่อยเพียงพอต่อความต้องการของลูกค้าอยู่ดี
ยังไม่พออีกไม่พอเพราะว่ามีออเดอร์มาตลอดจนทำแทบไม่ทันเลยอะค่ะ
เพราะว่าขนมตาลสูตรป้ามุนของแท้เนี่ยมันจะนุ่มติดลิ้นแป้งฟูหอม
ขายดีขนาดนี้แนะนำให้เปิดเป็นโรงงานเลยครับ
เขาทำเป็นรายได้เสริมเท่านั้นไงใช่และสำหรับการนึ่งเนี่ยนะคะ
ต้องใช้ไฟจากถ่านไม้เท่านั้นไม่ใช้ก๊าซหุงต้ม
เพราะมันจะได้ให้ความร้อนที่คงที่ทั่วถึงและก็หอม
ตัวแป้งตัวขนมตาลจะหอมอร่อย สุดยอดเลยนะ
แล้วก็ใช้เวลานึ่งไม่เกินยี่สิบนาทีก็ยกลงจากเตาเลย
พักให้เย็นแล้วก็จัดใส่ถุงถุงละหกลูก
ลูกเนี่ยยี่สิบบาทคุ้มมากถูกมากจริง
ขายถุงละยี่สิบบาทเสิร์ฟพร้อมกับมะพร้าวขูดนั่นเองนะคะ
ที่สำคัญแล้วก็คือขนมตาลป้ามุนทำสดใหม่ทุกวัน
ไม่มีของค้างคืนเพราะว่าขายหมดเกลี้ยงจริง
ไม่ใส่สีผสมอาหารด้วยไม่มีสารกันบูดด้วย

ใครอยากไปซื้อทานหรือว่าอยากมีวิชาไปทำกินเอง
ก็ติดต่อไปเลยนะคะป้ามุนแกยินดีให้คำปรึกษา

ใครสนใจอยากจะไปสร้างเป็นอาชีพเป็นรายได้
ก็ทำได้เช่นเดียวกันติดต่อไปเลยค่ะป้ามุนยินดีค่ะ